คุณผู้ชมครับจากกรณีที่กลุ่ม
นักศึกษาแนวร่วมรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ใช่ไหมฮะคือปะทะกับกลุ่มเครือข่าย
ภาคีปกป้องสถาบันคือล่าสุด
เขามีการเอาคลิปนี้ออกมาครับเป็นคลิปจังหวะที่
กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
เขาทุ่มลำโพงใส่น้องนักศึกษาหญิง
มหาวิทยาลัยรามคำแหงคนหนึ่งนะฮะ

นั่นเป็นจังหวะที่น้องแบมครับ
นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงชั้นปีที่หนึ่ง
ถูกผู้ชายคนนี้ที่วงกลมสีแดงเอาไว้

บนรถกระจายเสียงเป็นเหตุให้เธอได้รับบาดเจ็บ

แล้วมีการประทะกันอยู่ระหว่างสองกลุ่ม
น้องแบมจังหวะนั้นพูดผ่านไมโครโฟน
ขอร้องให้ใจเย็นใจเย็นอย่าทำร้ายกัน

แต่จู่ชายรูปร่างสูง
เสื้อสีดำที่ยืนอยู่ข้างรถนะครับ

ยกลำโพงที่ตั้งอยู่ในรถที่ปลาใสอยู่นะ

ต่อมาเพื่อนก็อุ้มนางสาว
ธิติมาบุตรดีหรือน้องแบมนี่แหละครับอายุสิบเก้าปี
ไม่ได้ตอนนั้นเข้าไปแจ้งความที่สนหัวหมาก
นางสาวธิติมาเปิดเผยว่า
แม้ว่าจะมีความเห็นแตกต่างทางการเมือง
แต่กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน

พร้อมทั้งยืนยันว่ากลุ่มของเธอเนี่ยนะ

แต่กลุ่มภาคีเครือข่ายเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามา
แล้วใช้กำลังทำร้ายทุกคนที่อยู่ตรงหน้าไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงฮะ หนูก็ขอร้องหนูก็ขอร้องพี่ๆเขาเลยว่าเออเนี่ยเรามาอยากสันตินะเราไม่ประทะนะคะพี่อะเป็นคนพูดเองในเพจอะหนูเห็นเขาพูดเองว่าเขาจะ
ไม่ปะทะเขาจะไม่ทำอะไรเราและหนูอะกล้าพูดเลยว่าตอนนั้นที่เรากำลังจับ
พูดอยู่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันเลยน้องมัธยมคนแรกที่ขึ้นมาปลาใส
ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันเลย
เรากล้าพูดว่าเราไม่ได้จับจ้วงหรืออะไรเลยนะตอนนั้น
เพราะฉะนั้นการที่คุณวิ่งมา
แล้วก็มาทำกับพวกเราอย่างนี้เป็นอะไรที่
มันไม่ถูกต้องแล้วก็โหดร้ายมาก

พวกหนูรอดได้ก็เป็นเพราะพวกพี่นักข่าวที่ถือกล้องส่วนหนึ่งอะค่ะ
กันอีกทีนึงเพื่อกำลังจะเก็บภาพ
หนูจำได้ว่าเมื่อวานกล้องก็เยอะมากอย่างนี้ค่ะ
มันอยู่รอบคันเลยมันเหมือนช่วยเซฟหนูอีกชั้นหนึ่ง
คือถ้าเกิดว่าฟังแบบนี้ดูจากคลิปนี้เนี่ยกลาย
เป็นว่ากลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
โดนกระทำโดนทำร้ายร่างกาย
แต่ทีนี้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมโคศกของกอรชนะคะ

พยายามที่จะเอาคลิปอีกมุมหนึ่งเนี่ย
มาให้นักข่าวมาให้ประชาชนได้ดูว่าจริงแล้วเนี่ย

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
โคศกกอรชตั้งใจจะบอกว่า
ถ้าไม่มีสิ่งกระตุ้นสิ่งยั่วยุก็คงไม่เกิด

กันนานัทพาทรสืบนุกูล
เป็นโคศกกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง

ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกับตำรวจแบบนี้
อธิบายบอกว่าก่อนเกิดเหตุปะทะกันนั้นเนี่ยนะคะ

กลุ่มราศดรมีนักเรียน
เห็นไหมมารับใช้มารับใช้นั่นแหละค่ะ
ทีนี้โคศกรชบอกว่า
สิ่งที่ต้องการจะสื่อไปยังประชาชนเนี่ย

ใครถูกมากกว่าผิดมากกว่า

หยาบคายตั้งแต่แรกก็อาจจะไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่อง
จนนำไปสู่เหตุการณ์บานปลายคือการทะเลาะวิวาดกัน
แต่หากถามว่าใครผิดมากกว่ากัน
เรื่องนี้นะคะก็คงเป็นฝั่งที่ใช้กำลังในการทำร้ายร่างกาย
ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็อยากฝากเตือนสติทุกคนว่า
ให้ถอยคนละก้าวคำพูดนี้ของนายกใช่ไหม
ให้ถอยคนละก้าวและเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
เหตุการณ์รุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ
ในเหตุการณ์นี้ถ้าไม่เกิดการยั่วยุ ด้วย วาจาถ้อยคำที่รุนแรงด่าทอ
จนถึงทำให้มีอารมณ์โมโหกันขึ้นมา
แล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทซึ่งอยากให้ทุกทุกท่าน
วันนี้ทั้งสองฝั่งความผิดมากหน่อยก็คงจะเป็นฝั่ง
กลุ่มแนวร่วมเทิดทูนสถาบันที่เข้าไปทำร้ายร่างกายเขาอันนั้นก็จะว่าไปตามตัว
กฎหมายที่มันจะต้องเกิดขึ้นเพราะว่าทางกลุ่มราษฎรเอง
น้องที่ได้ ถูกทำร้ายนั้นก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกันเรียบร้อยแล้ว แต่เราแค่อยาก
ถอยกันมาคนละก้าวเหมือนสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดในแถลงการณ์เมื่อวานนี้
เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ก็เห็นด้วยกับโฆษกรชนะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถามว่าใครผิดมากกว่ากัน
ก็คงเป็นฝ่ายที่ไปทำร้ายร่างกายเขานะคะ
ถูกไหมคะ ถูกต้องครับนะฮะเพราะว่าคนที่ไปทำเขาก็ไม่สมควรอยู่แล้วนะครับ